คืบหน้าอีกทีนะครับหลังจากที่ตำรวจตมตอน สิบโมงสี่สิบ ที่สุวรรณภูมิสามารถควบคุมตัว

นะฮะก็สามารถที่จะรวบตัวได้แล้วก็นำตัวไปขยายผลต่อ
คือตอนแรกก็มีข่าวมาว่าเขาเดินทางไปดูไบไปสหรัฐใช่ไหม

ใช่ครับนะฮะเดินทางกลับมาแล้วตำรวจก็แสดงเอกสารหลักฐาน
เพราะว่าสารก็อนุมัติข้อหาสองข้อหาที่มีคนรวมตัวกันไปแจ้งความก่อนหน้านี้
ย้อนอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม สิบโมงสี่สิบนาที
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตามภาพที่เห็นเลย
มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวสามารถจับกลุ่มบอลหรือว่าบอนนี่
ชื่อจริงคือเมธาสลิงสุกเจ้าของแฟรนชายดารุมะซูชินะครับ
ระหว่างเดินทางกลับมาจากดูไพก็ลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
ก็ชี้แจงข้อมูลต่างกับเขาเสร็จปุ๊บก็นำตัวขึ้นรถไปกองปราบทันทีครับ
ซึ่งทางด้านของท่านพลตำรวจตรีอันนันต์นานาสมบัติท่าน
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของความคืบหน้าในการที่จะจับกลุ่มในข้อหาคดีช่อโกง
หลังจากร้านดารุมะซูชินั้นมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความก่อนหน้านี้ว่า
ไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้บางคนซื้อเฟรนชายไปแล้ว
ดำเนินธุรกิจต่อไม่ได้เพราะว่าเจ้าของหายไป
แล้วก็มีข้อมูลก่อนหน้านี้คือเขาเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว
ก็มีการรวมตัวกันไปแจ้งข้อหาศาลเองก็อนุมัติหมายจับมาในข้อหา
ร่วมกันช่อกงประชาชนและผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทราบแต่เพียงว่าเขาเดินทางไปที่ดูไบแล้ว
แต่ว่าหลังจากที่เดินทางกลับมาก็สามารถที่จะควบคุมตัว

ผู้เสียหายในในคดีนี้มันแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะที่ตำรวจบอก
กลุ่มแรกก็คือซื้อแฟรนชายไปเปิดร้านสองล้านห้าใช่ไหมคุณ

แล้วอีกกลุ่มนึงเนี่ยคือกลุ่มที่ซื้อคูปองจากที่ร้านนี่แหละแล้วไปขายต่อ
บางคนซื้อแบบลงทุนห้าแสนซื้อแบบสองพันกว่าใบเอาไปขายต่อ
แล้วพอมันปิดให้บริการก็ได้รับผลกระทบ
กับอีกกลุ่มนึงค่ะคือกลุ่มที่ซื้อคูปองไปกินเองที่ร้านนี้แหละ
ตอนนี้ผู้เสียหายก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
รายเป็นผู้ที่ซื้อเฟรนชายในสามราย
มีคนซื้อคูปองแบบซื้อเหมาไปขายสามราย
แล้วก็คนที่ซื้อคูปองไปทานอาหารกับทางร้านอีกหนึ่งราย
แต่แน่นอนค่ะตัวเลขที่บอกมันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
เพราะผู้เสียหายเนี่ยอาจจะพุ่งทะลุไปแบบหลักหมื่นหลักแสนคนเหมือนกัน

มูลค่าแต่ละรายที่ซื้อไปมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ทีนี้จากข้อมูลผู้เสียหายที่เกิดขึ้นในคดีนี้เนี่ยนะครับ
เป็นของนายเมธาเองหกสาขา
นอกนั้นก็เป็นคนที่ซื้อแฟนชายไปเปิดต่อ
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท
ในส่วนของคูปองที่ขายไปแล้วยังไม่ได้นำมาใช้นะฮะ
ก็มีอีกประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นใบมูลค่าอีกประมาณยี่สิบห้ากว่าล้านบาท
รวมแล้วมันก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ

แล้วก็เอาจริงนะพอมันเป็นข่าวเป็นคราวมา
คนก็ไปสืบค้นประวัติของบอนนี่
อยากรู้ว่าเขาคือใครเอ๊ะเขาทำธุรกิจแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คนก็ไปขุดคุยเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกินเที่ยว
เขาก็บอกว่าหลังจากกลับมาจากออสเตรเลียเนี่ย

เขาก็เลยตัดสินใจไปเรียนการทำซูชิที่โรงแรมดุสิต
ก็เลยได้ในราคาที่ถูก แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ตอนตอนแรกเลยที่เขาเปิดสาขาเนี่ยนะคะ
เขาเปิดแถวแถวอุดมศุข เป็นสาขาแรกหลังจากนั้นก็มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทุกวันนี้เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด สาขา นะคะ แล้วความตั้งใจของเขาอะเขาตั้งใจจะขยายไปให้ถึง ห้าสิบ สาขาเลย ครับ
โอ้โหแล้วบอกจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยใช่ไหมในสามปีข้างหน้าใช่ไหมฮะนะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าก่อนที่คือแผนเขาเขาเคยบอกเอาไว้แหละ
บุฟเฟ่แซลมอนอะไรอย่างนี้ผู้เสียหายในรายย่อยก็หกพันกว่าราย
และตอนนี้รวมแล้วความเสียหายตอนนี้ถ้ารวมแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
แต่เอาล่ะเขาเดินทางกลับมาแล้วสามารถควบคุมตัวไปตอนนี้อยู่ที่กองปราบ
ท่านผู้บังคับการปคมเองก็ยืนยันว่าคุมตัวได้
เดี๋ยวบ่ายสองโมงก็จะแถลงข่าว

ความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนเพราะว่าเมื่อช่วงเช้า